มีคนไปพบศพผู้ชายนิรนามนะครับคุณผู้ชม
เสียชีวิตลักษณะการเสียชีวิตเนี่ยคือนอนคว่ำหน้าอยู่ในร่องน้ำ
ร่องน้ำตรงนี้ค่ะมันเป็นคลองกลั้นกั้นระหว่างไทยกับกัมพูชา
จุดที่พบศพเนี่ยค่อนไปทางฝั่งกาซิโนปลอยเป็ด
ทีนี้ก็เลยสันนิษฐานกันว่าผู้ชายคนนี้อาจจะข้ามไปเล่นการพนันฝั่งปลอยเป็ด
แล้วก็หมดตัวก็เลยพยายามข้ามกลับมาฝั่งไทย
แต่สุดท้ายพลาดท่าตกลงไปแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะคะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุค่ะตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
จังหวัดสะแก้วทหารพรานจากกองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสอง
ก็ไปร่วมตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองปลอยเป็ดประเทศกัมพูชา
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นร่องน้ำในลำคลองคลองลึก
ซึ่งเป็นคลองกั้นพรมแดนไทยกัมพูชาบริเวณใต้สะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา
คือค่อนไปทางฝั่งปลอยเป็ดนะคะ
ติดตลิ่งทางเข้าบ่อนกาซิโนพอไปถึงเนี่ยไปพบศพชายไม่ทราบอายุ
คือตอนนั้นยังไม่ทราบอายุแล้วก็สัญชาติ
กางเกงขายาวสีน้ำตาลเสื้อยืดสีดำ
บริเวณผมด้านหลัง ใช้ยางมัด เป็นจุกเอาไว้คว่ำหน้าเสียชีวิต
แล้วก็บริเวณริมตลิ่งไปพบรองเท้าแตะหนังชนิดสารตกอยู่หนึ่งคู่
เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าน่าจะเป็นของผู้ตายนั่นแหละ

เพราะว่าในตัวค่ะตำรวจไปพบบัตรประจำตัวประชาชนอยู่ในกระเป๋ากางเกง
ระบุชื่อตามบัตรประชาชนคือนายสุชาติพานตรีอายุ สี่สิบเก้า ปี
พื้นเพเป็นชาวกรุงเทพมหานคร
และในตัวค่ะนอกจากจะพบบัตรประจำตัวประชาชนแล้ว
ไปตรวจสอบพบเงินติดตัวยี่สิบบาท
ไม่พบพาสปอร์ตสภาพศพไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
มีเพียงบริเวณข้อเท้าที่มีแผลถลอกเล็กน้อย
ทีนี้เอารหัสบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลัก
ไปตรวจสอบพบว่านายสุชาติผู้ตาย
เดินทางออกไปฝั่งปลอยเป็ดเมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมา
โดยใช้พาสปอร์ตผ่านเครื่องตรวจพาสปอร์ตอัตโนมัติด่านตมอรัญญประเทศ จากการสอบสวนเบื้องต้นของตำรวจกัมพูชานะคะคาดว่านายสุชาติ
เดินทางเข้าไปเล่นพนันในบ่อนกาซิโนฝั่งปลอยเป็ด
เล่นจนหมดตัวจึงนำพาสปอร์ตไปจำนำ
ก็เลยทำให้นายสุชาติผู้ตายไม่สามารถเดินทางกลับมาฝั่งไทยได้
แล้วก็คาดว่าโต๊ะรับจำนำอาจจะตามทวงหนี้
ทำให้นายสุชาติต้องหลบหนีโดยใช้วิธีการลักลอบปีนกำแพงบ่อน
เพื่อมุดไปบริเวณใต้สะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา
แต่เกิดไปพลาดพลาดตกกำแพงทำให้นายสุชาติตกลงไปในร่องน้ำ

เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ไม่ได้มีการนำศพไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลปลอยเป็ด
แล้วเดี๋ยวจะประสานเจ้าหน้าที่สำนักงาน ชายแดนไทยกัมพูชาประจำอรัญญประเทศ
ติดต่อญาติให้มารับศพของผู้ตายต่อไปนะคะ